มากันต่อนะคะเรื่องของคุณติ๊กนะคะ

ตอนนี้ชื่อคุณติ๊กกณิตธรินหรือว่ากุ้งพลอยนั่นเองนะคะ
คุณติ๊กก็บอกว่าเขาไม่ขอทนทวงคืนลูกจากคุณสอนราม

หลังเห็นมีพัฒนาการที่ช้านะคะ

ก็ทำให้คุณกุ้งพลอยหรือคุณติ๊กเนี่ยนะคะ
มีการโพสต์คลิปของลูกสาวในอินสตาแกรมของเขา
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าผ่านมาสิบเดือน
แต่พัฒนาการของลูกไม่พัฒนาขึ้นเลย
เด็กในวัยเดียวกันเขาพัฒนาไปไกลถึงไหนแล้ว

ที่ต้องรอให้เขาพัฒนาด้วยตัวเองไปตามวัย
จุดเริ่มต้นที่เลือกเดินทางผิด
ทุกคนมีสิ่งที่เคยทำผิดพลาดเช่นกัน
แต่ก็สามารถแก้ไขให้มันถูกต้องได้นะคะ

พอถึงวัยของเขาเนี่ยจะพูดเองตามวัย

แต่เราต้องมีวิธีการสอนการพัฒนาการของเด็ก
ที่มีความรู้จริงแบบถูกวิธี
หรือว่าจะเลี้ยงเป็นแบบสอนเป็นนะคะ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์สอนเด็กไม่ได้มีจริง

กล้าพอไหมคืนลูกสู่อกแม่เขา
แฮชแท็กเพราะเหตุผลที่กลัวหรือข้ออ้าง
แฮชแท็กเลิกโทษฟ้าดินฟ้าอากาศ
คนสัตว์สิ่งของหันมาจริงจังเพื่อลูกได้แล้ว
แฮชแท็กเที่ยวทะเลต่างจังหวัด
พาลูกออกนอกบ้านไปร้านอาหาร

แฮชแท็กใช้ชีวิตสนุกสนานมามากพอแล้ว
หันมาเมตตากับลูกแม่เขาบ้างเถอะนะคะ
ค่ะคุณติ๊กว่าอย่างนั้น นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่า
คุณพี่หนุ่มเขาจะว่ายังไงบ้าง นะฮะส่วนพี่หนุ่มเขาก็ดูแลน้องวิจินะตลอดเวลา ใช่
ไปทำงงไปทำงานก็เอาไปด้วยแล้วก็พี่เช้าก็ดูในไอจีอะ
เขาก็อยู่ใกล้ชิดกับน้องวิจิตลอดเวลา
แต่คุณแม่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าพัฒนาการลูกของเขาเนี่ย
ความน่าจะเป็นมันน่าจะแบบ พัฒนาได้เร็วมากกว่านี้นะครับนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้
ก็ต้องรอออกพี่หนุ่มออกมาตัดสินใจนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับ